ทีนี้นี่ก็รุ้นรายวันเหมือนกันนะคะ

มีผู้หญิงท่านหนึ่งเป็นคุณยายวัยแปดสิบหกปี

จากสายพันธุ์โควิดสายพันธุ์โอมิครอนของประเทศไทยนะคะ
ล่าสุดมีรายที่สองแล้วค่ะ

ใช่ค่ะเป็นชาวจังหวัดอุดรธานีนะคะ
คุณยายวัยแปดสิบสี่ปีค่ะ
ภูมิลำเนาเนี่ยอยู่ที่อำเภอกุจจับนะคะ
ท่านป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดระยะสุดท้าย
นอนติดเตียงรักษาตัวอยู่ที่บ้าน

นี่ไงถึงบอกว่าใครที่ไปเยี่ยมผู้เท่าผู้แก่
ท่านต้องระวังนะคะว่าจะเอาเชื้อไปฝากท่านค่ะ
คุณยายติดเชื้อมาจากลูกชายที่ไปร่วมงานสังสรรค์ช่วงปีใหม่นะคะ
คุณยายติดมาจากลูกชายที่เดินทางไปร่วมสังสรรค์ช่วงปีใหม่
โดยมีการตรวจพบเชื้อเมื่อวันที่เก้ามกราคม
ญาติก็เลยขอคุณหมอบอกว่าขอให้คุณยายรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
กินยาต้านเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
เนื่องจากว่าคุณยายเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วย
ถ้าเกิดว่าย้ายเนี่ยอาจจะลำบากนะคะ
ต่อมาวันที่ สิบห้า มกราคมท่านเสียชีวิตค่ะ
พอเสียชีวิตปุ๊บก็ต้องตรวจใช่ไหมคะว่า
สายพันธุ์อะไรที่ทำให้ท่านเสียชีวิตได้
พอไปตรวจพบว่ามันคือสายพันธุโอมิครอนค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นผู้ป่วยโควิด
ด้วยสายพันธุโอมิครอนที่เสียชีวิตในประเทศไทย

คุณปิงปองรู้จักคุณปิงปองทงชัยทองกันธมไหม
เป็นเพื่อนกับคุณเจนี่ปานันเนี่ยคุณเจนี่เนี่ยนี่นี่นี่
เขาติดโควิดคุณเจนนี่เป็นพิธีกรรายการเดียวกัน

ไปเยี่ยมต้องทำยังไงเข้าเยี่ยมไม่ได้
ก็เลยต้องเยี่ยมผ่านกระจกแบบนี้ไปดูบรรยากาศค่ะ
อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้
น่ารักมากค่ะ โอ้ยอยากเป็นอิสระแล้วหนูเออ
ช่วงหลินหุ้ยโอเคแม่มะลิก็คืออย่าออกจากกรงค่ะ

เออที่เขาถอดชุดให้ เออ ขอกักตัว

ใช่ค่ะรักษาตัวอยู่ที่ฮอสพิเทลนะคะ
ส่วนคุณปิงปองเนี่ยก็ไปเยี่ยมเพื่อนไง
คือก็คิดถึงกันแต่ก็ตามสไตล์ถูกไหมคะ
ปิงปองที่เขาเล่นอะไรจะเทกระเทอะอะไรใช่ไหม

ก็จะฮาแบบนี้สายฮามาเจอกันก็จะประมาณนี้นะคะ
อย่างห่วงนะคะดีมากเลยนะคะ

ตัวเลขวัคซีนตอนนี้บ้านเราประเทศไทยฉีดไปเท่าไหร่แล้ว
เป็นตัวเลขของวันก่อนนะครับสิบเจ็ด

ภาพรวมประเทศไทยตอนนี้มันอาจจะขยับไม่ได้รุนแรงมากครับ
ก็ไปทีละล้านทีละล้านไปเรื่อยแบบนี้
ตอนนี้ทะลุไปหนึ่งร้อยสิบล้านโดสกว่าแล้วนะครับ
เดินหน้าลุยกันต่อไปให้กำลังใจทุกคนนะครับ